ที่คู่นี้นะคะเมื่อวานนี้นะคุณบอยพิษเมเกอร์และคุณเจี๊ยบพิจิตราค่ะ
ก็แวะมาที่บันเทิงไทยรัฐตึกไทยรัฐทีวีของเราค่ะ

คือใกล้เต็มที่แล้วนะคะจะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะ
ก็รวมไปถึงเอาการ์ดเนี่ยมาให้คุณแอฟทักษะออนด้วยนะคะ
แล้วก็อาตุ๋ยซึ่งเมื่อวานบรรยากาศก็โอ้โหเฮฮามาก

ใช่นะคะเดี๋ยวมีไม่มีภาพใช่ไหมคะ

ตอนแรกเนี่ยค่ะคือจะสัมภาษณ์คู่กันแต่คุณเจี๊ยบไม่ได้แต่งหน้า

จริงก็นางก็บอกไม่ได้แต่งหน้าไม่อยากสัมภาษณ์

ก็เลยถามค่ะเรื่องอาการที่ไปล้มมา
บันไดตกเวทีคอนเสิร์ตนะคะเมื่อปลายปีที่ผ่านมานะคะ

สวัสดีแฟนไทยรัฐทีวีด้วยนะคะไปฟังเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับชาวไทยรัฐทีวีทุกๆคนนะครับผมบอย Peacemaker นะครับก็ขออวยพรนะครับให้คือต้องบอก
ว่านอกจากชาวไทยรัฐทีวีแล้วเนี่ยก็คือชาวไทยทุกๆคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วก็ทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยความรัก แล้วก็มี
แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตทุกๆคนเลยนะครับผม ครับ ก็ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะครับเป็นเพียงแค่ฟกช้ำแล้วก็มีข้อมือซ้นนิดหน่อยครับช่วงนี้ใกล้แต่งงานแล้วก็ต้อง save นิดหนึ่งเพราะว่าว่าที่ภรรยาก็ สั่งมา ค่ะถามขานิดนึงค่ะเป็นไงบ้างคะอืม
เพลาๆบ้างครับผม จริงเขาบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะเนื้อจะหอมเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้ดีๆอย่าเดินทางไกล

แล้วก็ ยี่สิบห้า มกราคมเราก็ไปเฮกัน
ร้องแต่งงานทั้งทีมันต้องมีอะไรปังแน่นอนนะคะ